เปิดเบรกนี้เราเริ่มกันด้วยบทเพลงก่อนเลย

ดังมากเพลงนี้ โอ้โหตอนนั้น
ไม่ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นดังมากนะคะ
ทุกคนเนี่ยคือเกาะกระแสป้าแตนหมดเลย
ว่าจะเป็นธุรกิจทางธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร
บำรุงอะไรต่างเนี่ยนะนี่เหมือนกันคุณผู้ชม
พิมจ๋าเนี่ยเป็นเจ้าของเสียงเพลง
อยากเป็นป้าแตนเพลงลุงพลนะคะ
หลังจากที่รู้ว่าลุงพลถูกออกหมายจับแล้ว
แกก็ออกมาเปิดใจนะคะว่ารู้สึกคือ

ต่อจากนี้นะคะก็จะมีการระมัดระวัง

อยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุ
คน จะอยู่ที่ไหนก็

ตอนนั้นเนี่ยเกาะกระแสกระแสลุงพลกับ
แห่งบ้านกอกนะปล่อยเพลงเพลงนี้แหละอยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพล
ตอนนั้นเนี่ยคนก็ร้องได้ร้องตามกันเยอะนะคะ
เมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกที่บริเวณเท้าสุรนารีที่โคราชค่ะ
บอกว่าหลังจากที่กระแสมันตีกลับแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ใช่ค่ะ
เดิมทีเนี่ยคือคุณยิ่งยงบอกว่าเดิมทีเนี่ย แต่งเพลงนี้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลยนะ
ไม่ได้หวังว่าจะดังเปรี้ยงปร่างแค่อยากเกาะกระแสเหมือนคนอื่น
เอาล่ะหลังจากนี้นะคะก็ขอโทษแฟนเพลงแล้วก็ประชาชน ด้วยที่ ทำให้รู้สึกไม่สบายใจก่อนหน้านี้ เรา
นี่ถือว่าเป็นบทเรียนเลยในอนาคตก็จะมีการผลิตผลงานเพลงอะไรออกมาเนี่ยก็จะต้องมีการพิจารณากันถี่ถ้วนมากกว่านี้นะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
เหมือนกระแสแบบเต่างอย แล้วค่อยถอนแต่นี่คือถอนมาตั้งแต่ กุมภาแล้วใช่ กุมภา
คราวนี้ใครอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นไปค่ะคนนี้บอกว่าไม่อยากเป็นป้าแตนไม่อยากเป็นป้าแตน
มีเพลงนี้ด้วยเหรอ ครับ มีค่ะ นะ
ล่าสุดค่ะก็มียูทูบเบอร์ชื่อว่าสาวบ้านภูไออุ่นเรคคอร์ดนะออกมาทำเพลงไม่อยากเป็นป้าแตนไม่อยากเป็นป้าแตนแล้วอะ
เนื้อหาเนี่ยก็แปลงมาจากอยากเป็นป้าแตนนั่นแหละคล้ายกันตีคู่กันมาเลยนะคะ
เนื้อหาใจความระบุบอกว่าไม่อยากเป็นป้าแตนแล้วเพราะว่าดูคนผิดไปคิดว่าลุงพลเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคดี
โอ้โหต้องยอมรับว่าเขาไวกันจริงนะ
คนที่แต่งเพลงแก้อะไรกันแบบนี้นะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องร้อนของเมื่อวานนี้ที่บ้านกกอก
ที่ลานพญานาคครับคุณผู้ชมครับบ้านกอกมีเหตุปะทะกันระหว่างคุณโรส
คุณโรสเนี่ยเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมจากสกลนคร
เคยบอกว่าอ้างบอกว่าเขาเป็นเจ้าของนะฮะวิญญาณปู่
พญานาคแล้วเธอเอามาปล่อยไว้ที่ลานนี้แล้วเคยเอามา
ปล่อยนะครับจนมีการสร้างพญานาคขึ้นคุณผู้ชมครั้ง
ครูโรสบอกว่าลุงพลบารมีไม่ถึงจะมาเอาคืน
ไปแล้วจะอันเชิญดวงวิญญาณพญานาคกลับไปนะฮะแล้วก็บอกว่า
ทำพิธีเสร็จเนี่ยนะเดี๋ยวกกอกจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิม
แล้วยังมีทิ้งท้ายบอกว่าแล้วยูทูบเบอร์ที่ไม่ดีเนี่ย
จะออกพื้นที่ไปด้วยพูดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับไฟแลบเลยสิฮะ
คุณโรสเนี่ยนะฮะกำลังทำพิธีเชิญดวงวิญญาณปู่พญานาคกลับครับ
โดยใช้ทูบจุดสามสิบหกดอกเทียนอีกจำนวนนึง
แล้วก็ปักทูบลงดินหน้ารูปปั้นพญานาคปู่จาริจิตที่ลุงพลสร้างขึ้น
ระหว่างนั้นกลุ่มยูทูบเบอร์มาเตะออกเลยเตะทั้งทูบทั้ง เทียน นี่กระจายเลย โอ้ย นี่ไง
แล้วบอกอย่ามายุ่งนะทำได้ยังไงไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่เขา

แค่ทำเสียหายแต่ว่า เขาว่า ไม่ให้ ทำแม้แต่ ฟ้อนก็ไม่ได้ฟ้อน เนาะ เออ พิธีอะไรก็ไม่ให้ ทำ หนูไม่ ทำอะไรเสีย หายคะ ทำ อะไร ไม่ ให้ทำพิธีว่างั้น เถอะจะ อัญเชิญดวงวิญญาณแล้วแต่ไม่ให้ครับ ครับ ใช่ครับจ้า ที่ นี้นะ คือที่ ของบ้านกกอก ค่ะ เขาไม่ให้พวกเราเข้า มา แม้แต่ เข้ามาเหยียบก็ยังไม่ให้ เข้ามา เอาทำไมถึง ถึงป้าคำใส แล้ว คุณมาจากไหนคะ จ๋า

เคยมาทำโรงทานแล้วหนูเคยกับ ไม่รู้ค่ะ มันณตอนนั้นครับ
ตอนนี้ไม่ได้ครับ วันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ถูกนะ ยกค่ะยกค่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า ยก แล้วเกิด เหตุอะไรเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า ไม่ใช่เราพวกเราไม่ให้เข้านะ ยกเลิกพิธียกเลิกพิธี เลยอะไรไม่รู้ด้วยนะ นิ้ง ถ่ายเลย
พอมันเป็นแบบนี้พิธีมันก็ไปต่อไม่ได้

ก็โอ้โหก็ไปพูดบอกว่ายูทูบเบอร์ไม่ดีก็จะออกตามไปด้วย
ไปพาดพิงเขาไง เออหัวต่อไง นะฮะ
คุณโรสบอกว่าถ้ายกให้เนี่ยหากเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ด้วยนะ
นี่ขู่ไว้อีกเออถ้าไม่ให้ทำพิธีเนี่ย
คุณผู้ชมครับส่วนบริเวณจุดก่อสร้างพญานาคแห่งนี้
ทีมข่าวได้สำรวจในช่วงกลางวัน
พบว่าลานดินบริเวณที่ก่อสร้างพญานาคมันซุดลงไปประมาณนี่สิบสองนิ้ว
นี่ผู้สื่อข่าวคุณเขี้ยววัดให้ดูเลย

ดินมันซุดลงไป ครับครับ ดินมันซุดลงไป
คือแล้วจนเห็นไอ้เขาเรียกอะไรเสาเข็ม
นะฮะ เออที่มันที่มันอยู่ข้างในนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะช่วงที่ผ่านมาฝนมันตกหนักอะ เออเห็นเหล็กเส้นอยู่ข้างล่าง

ถ้าโครงการก่อสร้างตกยังไงมันก็ไม่ซุดนะ
แต่มันจะซุดได้ขนาดนั้นเหรอ เออนะ เออเออเออ
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าที่ดินพื้นที่กว่าสองไร่บริเวณนี้
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศเนี่ย
เขาจะเข้ามาตรวจสอบเรื่องเอกสารการครอบครองนะ
ว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือเปล่าช่วงบ่ายวันนี้แหละครับรอติดตามฮะ
จำอาจารย์ออสได้นะฮะอาจารย์ออสบอกว่ายอมเถอะ
บอกใครไม่ได้บอกเราสามคนบอกลุงพลยอมเถอะเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ใช้เทคโนโลยี ใช้คำว่าโคตรอยู่ใน ใจสูง ฮะ ชั้น สูงในการ ตรวจสอบคดีนี้โดยเฉพาะ เส้นผมสาม เส้น กับ เส้นผม
ดังนั้นลุงพลเจอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ขั้นสูง
ดังนั้นไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากคดีได้อย่างแน่นอน
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ใช่โพสต์สั้นแต่อธิบายยาวหน่อย
บอกลุง จุดจุดจุดสารภาพเถอะ
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาตำรวจทำงานครั้งนี้ปีกว่านะ
นิติวิทยาศาสตร์แน่นหนาดิ้นไม่หลุดแน่นอน
อาจารย์ออสอธิบายที่พูดมาทั้งหมดนี่
เพราะว่าตำรวจใช้วิธีการตรวจสอบขั้นสูงสูงขนาดไหน
ชื่อชั้นแสงซินโคตรอน

แต่มาใช้ครั้งสำคัญครั้งนี้ครั้งแรกฮะ

อาเซียนเนี่ยสิบชาติมีแค่สองชาติ
ที่มีเทคโนโลยีนี้ไทยแลนด์กับสิงคโปร์
ของไทยแลนด์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสุรนารีนครราชศรีมา
ใช้เทคโนโลยีนี้แปลว่าอะไรแสงซินโครตอนเนี่ยสามารถ
ภาพตัดขวางของพื้นวัตถุได้
ดังนั้นวัตถุนี้ไปอยู่ตรงนั้น

แสงซิงโคตรอนลึกไปถึงขนาดนั้นเลย รู้ถึง อืม

ใครพาไปมันมี รายรายละเอียดบอก ค่ะ

ว่าตำรวจเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงสุดขนาดนี้แล้ว

เส้นขนสามเส้นกับเส้นผม สามสิบหกเส้น
ที่ตำรวจเก็บได้ในสถานที่เกิดเหตุ
นำไปสู่การพิสูจน์โดยใช้เทคนิคด้านเอ็กซเรย์
ก็คือใช้กล้องอิเล็กตรอนแบบส่องกราด
แต่ว่ามันต้องใช้เทคนิคเอ็กซเรย์ที่สูงไปกว่านี้

การต่อว่าเป็นเส้นผมที่ ตัดมาจาก ตัว ศีรษะของน้องนะครับ
แต่ว่าความละเอียดมันจะสูงขึ้น
แล้วสามารถที่จะดูภาพตัดขวางของพื้นผิว
Surface ได้ละเอียดมากๆ
ว่าเส้นผมที่เจอบนรถของผู้ต้องหา

เป็นตัวเดียวกับที่ตัดมาจากศีรษะของน้องชมพู่
ซึ่งตัวนี้เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
ที่ทำให้ผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดว่า
คุณมีเส้นผม เซตนี้ได้อย่างไร
มาจากไหนนะครับนะฮะทนายตั้มลองไปแก้ดู
ได้ยินนะฮะทนายตั้มลองไปแก้ดู
ชอบอะชอบช็อตนี้ทนายตั้มลองไปแก้ดู
คือในทางวิทยาศาสตร์นี่จำได้ไหมครับคุณผู้ชม

ใช้มีดหั่นผมกับน้องของน้องกับพื้นแบบนี้

เส้นแล้วมันไปเจออยู่ในรถของลุงพลด้วย
ทีนี้ไอ้ซินโคตรอนมันจะมีความหมายยังไงคะ
มันสามารถที่จะส่องไปได้เลยว่า
ใช้อะไรในการตัดกันไกล

ถึงขนาดนั้นเลย แล้วไอ้มีดนั้นน่ะก็ไปเจอแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ ใช่ฮะ
ดิ้นไม่หลุดนี่อาจารย์ออสบอกนี้เลยอาจารย์ออส

สองท่านนี้จะให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่ขัดแย้งกับความเชื่อโดยตลอด
และรอบนี้วิทยาศาสตร์มาเต็มมาก
แต่ตอนต้นทนายตั้มบอกโอ๊ยเก่า

นี่ชั้นสูงยังไม่มีใครใช้ในอาเซียนเลย
ก็ต้องถามทนายตั้มว่ารู้จักซินโคตรอนหรือยัง
ถือว่าเป็นการบ้านชิ้นสำคัญโยนใส่หน้าทนายตั้มไปแล้ว